พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
โจรเขาใช้ผ้าเหลืองบังหน้า
บังหน้านี่หมายความไม่ได้หมายความว่าปิดหน้า คือเขาแต่งกายเป็นพระ ใช่ค่ะ ไม่ได้บังหน้าบังตานะ ห่มจีวร
เข้ามาขโมยของนะคะก็คือเงินสดของพระ
ถึงในกุฏิได้เงินไปกว่าสองหมื่นบาท
แต่ว่าภาพกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ที่เห็นอยู่ไม่ใช่พระนะคะ เป็นโจรในคราบพระ พระในคราบโจร ไม่ใช่พระจริงนะ

เดินเข้ามาในกุฏิของเจ้าคณะตำบลหนองตูมที่เปิดทิ้งไว้ก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างใน

จากนั้นเดินมาที่บริเวณหน้าโต๊ะหมู่บูชาซึ่งมีย่ามของพระสงฆ์วางอยู่
ลื้อค้นในย่ามพบทรัพย์สิน
จากนั้นก็เดินออกมาจากห้องขึ้นบันไดแล้วก็เดินย้อนกลับลงมา
และหลังจากนั้นเดินวนเวียนอยู่ภายในห้องอีกก่อนจะเดินออกจากกุฏิไป
ที่เกิดเหตุคือวัดบ้านหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่นพระสุนัยเมธีสารสิริ
เลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองตูมเนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปดูที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะภายในกุฏิของเจ้าคณะตำบล
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยบอกวันเกิดเหตุทางวัดมีงานบุญพอดีเลยนะคะ
มีพระสงฆ์มาจากกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
พอกลับมาจากบินทบาทเท่านั้นแหละ
พบว่าคนร้ายเข้าไปขโมยเงินสดกว่าหมื่นบาทที่เก็บไว้ในกุฏิเอาไปหมดเลย
และในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีพระที่มาร่วมงานถูกขโมยเงินในย่ามด้วย
ย่ามของพระที่มาร่วมงานวางไว้บนสาราการประเรียน
หายไปทั้งหมดสามรูปด้วยกันรวมเป็นเงินหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะคะ
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูพบว่ามีคนร้ายใช้จีวรพระแต่งกายเป็นพระสงฆ์ห่มจีวร
เข้ามาภายในกุฏิของเจ้าคณะตำบล
และคาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกับที่ขโมยเงินของพระสงฆ์ที่วางไว้บนสาราการประเรียน
ช่วงที่พระสงฆ์ไปรับบินทบาทโดยคนร้ายได้เงินสดไปสองหมื่นบาทนะคะ
และจากการตรวจสอบดูแล้วกล้องวงจรปิดเห็นหน้าอยู่บางส่วนเหมือนกันนะคะบางช่วงบางตอน
ไม่ใช่พระลูกวัดหรือพระที่ตั้งใจมาร่วมงาน
เพราะพระที่มาร่วมงานจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ
จึงคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ก็คือลงทุนตัดผมและแต่งตัวเป็นพระปลอมค่ะ ครับ